เพราะว่ามีการรายงานออกมา
ว่ามีการพบวัคซีนซีโนแวคที่ยังไม่ถูกนำมาใช้นะ

แต่ปรากฏว่าดูลักษณะแล้ว
เขย่าทั้งลองเทลองเปิดดูแล้ว

ใส่แล้วเอาเข็มดึงน้ำยาขึ้นมาแล้วไปฉีดให้กับประชาชน
แต่ทีนี้ครับมันเจอเป็นเจล

เป็นเจลแบบนี้เอาไปใช้ไม่ได้จริง
ก็นี่คือลักษณะอย่างที่บอกพอมันเป็นเจลใส
เขย่าแล้วมันไม่แตกตัวมันเป็นก้อนเจลอยู่แบบนั้น
คือเอาตรงคือมันเอามาฉีดไม่ได้นะฮะ
มันเปลี่ยนสรรพคุณเปลี่ยนสภาพนะครับ
ก็ทีนี้นะฮะวันนี้เองตั้งโต๊ะแถลงกันแล้ว
สำหรับหน่วยงานที่เขาดูแล
ทางด้านของคณะกรรมการอาหารและยานะฮะ
โดยรองเลขาธิการของออยนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์นะฮะ

เรื่องต้นเรื่องก็คือแจ้งเตือนเฝ้าระวังเรื่องของ
เรารู้จักกันดีเลขทะเบียนนี่นี่นะครับ
แล้วก็ระบุว่าด้วยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา

เพราะว่าเผื่อให้สถานพยาบาลแต่ละท่านที่ได้รับการจัดสรรไป
สารที่ต่างได้ดูขวดของท่านด้วย
วันผลิตของวันที่ สิบ เดือน ห้า ปี สองพัน
หมดอายุวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
มันมีลักษณะสารละลายของวัคซีนมีการรวมตัวกัน
เป็นเจลใสติดบริเวณด้านในของขวดวัคซีน
เจลดังกล่าวไม่หายไปหลังการเขย่า
ซึ่งจากรายงานพบเพียงในแหล่งวัคซีนบางแห่งเท่านั้นนะครับ
คือเขาบอกว่าเจอร้อยกว่าขวดในหนึ่งจุดฉีดนอกโรงพยาบาลนะคะ
ดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ก็ต้องนำเรื่องนี้มาพิจารณานะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะฮะจากการแถลงของทางด้านออย.
คุณหมอสุรโชคบอกว่าตอนนี้ได้มีการตรวจสอบแล้ว
พบว่าไอ้การที่วัคซีนมันเปลี่ยนสภาพไป
เนื่องจากปัญหาในการจัดเก็บ โดยเฉพาะเรื่องของการแช่แข็งนะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วนะครับไอ้วัคซีนซีโนแวค
มันต้องอยู่ในตู้ที่มีอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส
เพื่อรักษาสรรพคุณของมันไว้นะครับ
แต่จากการสอบถามพบว่ามีการใช้น้ำแข็งไปประกบใกล้ขวด
ซึ่งน้ำแข็งมันมีอุณหภูมิติดลบอยู่แล้ว
ทำให้ขวดวัคซีนเหล่านั้นนะฮะเย็นเกินไป
มีการจับตัวเป็นก้อนนำมาใช้ไม่ได้
แต่ถามว่าวัคซีนตรงนี้มันเป็นอันตรายไหม
คือเขาบอกว่าการจับตัวเป็นก้อนมันไม่ได้เป็นอันตรายนะ
แต่ทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนมันลดลง
เหรอฮะแล้วตกลงว่าคุณจะเอามาใช้หรือคุณจะต้องทิ้งไปเลย

หรือว่าคุณต้องรอให้มันละลายอะไรอย่างนี้นะ
ให้อุณหภูมิมันปกติก่อนแบบนี้เหรอคะหรือยังไง
อันนี้กระบวนการนี้ทางออยคงต้องนำเสนอไป
ทางคณะกรรมการหรือว่าที่ปรึกษาด้านวัคซีนนะฮะ
เพื่อที่จะเอามาพิจารณาว่าล็อตแบบนี้
ถ้ามันเสียหายไปแล้วทิ้งไปเลยหรือเปล่า
กลัวว่าสรรพคุณมันจะไม่ได้นะครับ
ก็เขามีการย้ำเตือนให้หน่วยงานหรือสถานที่
ที่รับวัคซีนเพื่อไปฉีดเนี่ย

ไม่ใช่คุณเอาไปน้ำแข็งไปประคบแบบนั้น

เออแต่เขาบอกด้วยนะว่าพอมันมีปัญหาแบบนี้
แล้วมีการแจ้งมาอย่างน้อยมันก็ดีกว่า
จะได้รู้ร้อยกว่าขวดที่แจ้งมา
แล้วก็ส่งให้ทางกรมวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ

เขาบอกว่าการตรวจสอบวัคซีนที่เป็นเมือกมันมีอยู่สองอย่าง

หรือจะมีความเป็นกรดด่างของวัคซีนผิดปกติ
แต่พอเอามาตรวจแล้วเนี่ยมันไม่เจอความผิดปกติอะไรอะค่ะ
เออนะฮะก็ตั้งโต๊ะแถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ

ว่าแล้ววัคซีนเหล่านั้นมันจะนำมาใช้ได้จริงหรือเปล่า
แล้วก็วิธีการในการที่จะไปบอกทุกสถานที่
ทุกแห่งในการจัดเก็บหรือว่ามีตู้แช่เพียงพออะไรหรือเปล่า

นี่ผมดูไลฟ์ของทางด้าน ออย แถลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็ถึงคิวที่นักข่าวถามต่อเนื่องนะครับ
เป็นประเด็นใหญ่ประจำวันอีกหนึ่งประเด็นเลยนะ